คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นข่าวกันแล้ว
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้านะคะที่จังหวัดนนทบุรี
ที่มีนักแสดงหนุ่มคนนึงขับรถเก๋งไปชนกับรถกระบะ
ตั้งแต่เช้าตีห้าเลยเจรจาตกลงกันไม่ได้
เพราะว่านักแสดงหนุ่มคนนี้ที่ชื่อว่าแพนเนี่ยนะคะอายุยี่สิบเจ็ด
ไม่ยอมลงมาจากรถมีท่าทางดูฟึดฟัดฮึดฮัด
แล้วเหมือนกับหยิบโทรศัพท์โทรหาคนนั้นคนนี้
ฝั่งกระบะที่โดนชนเขาแจ้งตำรวจตำรวจมา
ตำรวจก็พยายามที่จะควบคุมตัวเพื่อตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก็คือผู้ชาย
เนี่ยนะคะเสื้อสีดำเนี่ยค่ะแต่ผู้หญิงคนนี้ คือคุณแม่นะคะ
คุณแม่มาในที่เกิดเหตุแล้วคุณแม่เนี่ยพยายามจะดันลูกตัวเองเข้าไปในรถ
ไม่ยอมให้ตำรวจตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
ครับ ไม่ใช่คุณไม่มีสิทธิ์ พี่ทำดีๆกับแม่ผมหน่อยได้ป่ะ อย่ามากัดไอ้นี่ เดี๋ยวก่อนคุณให้เดี๋ยว ขอร้อง คุณขอร้อง ขอร้องคุณทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง คุณทำกับลูกฉันอย่างนี้ได้ยังไง มันเจ็บนะ

ถึงบอกทำดีแม่ผมหน่อย
ขอร้องเถอะ เอามา

นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพตอนที่ตำรวจนะคะพยายามจะควบคุมตัวผู้ชายคนนี้นะคะ
ก็คือนายสุรเกียรติบุญนาคอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นนักแสดงนะคะ
เรียกกันว่าในแพนสุรเกียรติเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะเพื่อที่จะตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แต่คุณแม่เนี่ย
พยายามจะห้ามก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นในภาพนะคะ
สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็รวบตัว นำตัวขึ้นรถสายตรวจไปสภ.รัตนาธิเบศร์ค่ะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เช้านะคะคือจริงแล้วรถชนเนี่ยตั้งแต่ตีห้า
แต่พอเจ็ดโมงเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ถึงจะมาเพราะว่าเหมือนกับตัวคู่กรณีก็พยายามจะเจรจากันก่อน
พยายามจะคุยกันก่อนก่อนที่จะเรียกเจ้าหน้าที่มา
คือเจ็ดโมงเนี่ยนะคะใต้ทางด่วนวัดบัวขวัญนนทบุรี
นายจตุพรพุทธโกสัยอายุสามสิบเอ็ดปีคนนี้เป็นคนขับรถกระบะที่โดนชนน่ะนะคะ
เขาบอกว่ารถชนตั้งแต่ตีห้าค่ะ
เขาชี้จุดให้ดูตรงนี้คือเขากำลังจะเลี้ยวเข้าร้านขายของใต้ทางด่วน
รถเก๋งขับมาเร็วค่ะพุ่งชนด้านหน้ารถกระบะเขาเลยคือเขาก็ลงไปคุยด้วยนะคะ
แต่คนขับรถเก๋งก็คือในแพนเนี่ยนะมีอาการคล้ายคนเมาทำท่าฮึดฮัดฟัดเหวี่ยงไม่ยอมลงจากรถ
แล้วก็พยายามจะโทรศัพท์หาคนโน้นหาคนนี้
ตัวนายจตุพรคนขับรถกระบะที่โดนชนเขาบอกว่าผมเห็นท่าไม่ดีเจรจากันไม่ได้ตกลงไม่ได้แจ้งตำรวจดีกว่า
แต่พอตำรวจไปถึงนะคะในแพนก็ยังนั่งอยู่ในรถตัวเองไม่ยอมลงมาคุยตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมแล้วค่ะ
นี่นะคะก็พยายามเกลี้ยกล่อมขอเป่าแอลกอฮอล์เขาก็ไม่ยอมนะคะ แล้วก็ยื่นโทรศัพท์ให้ตำรวจคุย ครับ อ่า
ผู้ชายที่อยู่ในสายบอกว่าเป็นพ่อ แล้วเป็นทหารยศพลเอก ลักษณะคล้ายกับว่าขอความช่วยเหลือ ปล่อยลูกชายไปเถอะประมาณแบบนี้นะคะ ครับ อืม
รายงานข่าวเบื้องต้นก็บอกว่าคล้ายๆกับข่มขู่ว่าถ้าไม่ช่วยเดี๋ยวจะย้ายตำรวจโรงพักนี้ทั้งโรงพัก
งั้นเลยเหรอ อืม
นายจตุพรคนนี้นะคะที่เป็นคนขับรถกระบะแล้วโดนชนนะคะบอกว่าแม่ของในแพน
พยายามจะคุยกับเจ้าหน้าที่ขอร้องว่าไม่ให้เอาตัวลูกชายไปเป่าแอลกอฮอล์
แต่เจ้าหน้าที่เองเนี่ยก่อนที่จะพยายามรวบตัวเขาก็พยายามคุยนะคะ
พยายามคุยอย่างนุ่มนวลทั้งแม่ทั้งลูกอะค่ะว่าให้เป่าเถอะ
พยายามเจรจาแต่เขาก็ยังเถียงนะคะไม่ยอมไปโรงพักไม่ยอมเจรจา
ไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่พยายามอยู่สี่ชั่วโมงนะคะ ครับ
ชั่วโมงเลยกลัวว่าจะขับรถหนีอะไรกันไปด้วยก็เลยตัดสินใจว่า
ดึงตัวออกมาจากรถแล้วก็นำตัวขึ้นรถสายตรวจ
แต่ทั้งแม่และลูกก็ขัดขืนแล้วก็เป็นภาพตามที่เห็นในคลิปอะค่ะ นี่นะคะ ครับ
จากการตรวจสอบนะคะรถเก๋งก็คือเป็นรถมาด้าสามสีดำ
ทะเบียนหกกไก่บใบไม้หนึ่งเก้าสี่สองกรุงเทพ
คนขับคือนายสุรเกียรติบุญนาคหรือว่าในแพนสุรเกียรตินะคะเป็นดาราอายุยี่สิบ
สภาพรถเขาก็ด้านหน้าพังเสียหายเล็กน้อย
ส่วนกระบะที่โดนชนนะคะเป็นกระบะเชฟโรเล็ตสีขาว
ทะเบียนหนึ่งกไก่ครคังสามสี่ห้าหนึ่งกรุงเทพ
ด้านหน้ามีรอยถูกชนจนแผ่นป้ายทะเบียนหลุดเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะพอคุมตัวในแพนไปโรงพักก็ต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
คุณผู้ชมคะตามกฎหมายห้ามเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แต่ในแพนสุรเกียรติคนนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
นี่ค่ะแล้วเหตุการณ์คือรถชนตอนตีห้านะ นี่นะคะ
กว่าจะเคลียร์ได้เนี่ยโอ้โหสายเลยอะ
ใช่ค่ะ ก็ในแพนสุรเกียรติเองก็เป็นนักแสดงเป็นในแบบ ครับ
มีงานละครภาพยนตร์เล่นมิวสิกวีดีโอเป็นพิธีกรนะคะเป็นนักร้องด้วย
ล่าสุดนะคะตำรวจนำตัวในแพงสุรเกียรติส่งฟ้องศาลจังหวัดนนทบุรี
ข้อหาขับรถในขณะเมาสุราหรือของมึนเมา
อายการสั่งให้ตำรวจเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาค่ะ
ขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
จนห้าโมงเย็นศาลจังหวัดนทบุรีพิพากษานะคะ
สั่งจำคุกนายสุรเกียรติข้อหาเมาแล้วขับหกเดือนปรับสองหมื่นบาท
แต่ว่าผู้ต้องหาให้การรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
เหลือจำคุกสามเดือนปรับหนึ่งหมื่นบาท
แต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาเป็นเวลาสามปี

พักใช้ใบอนุญาตขับรถหกเดือน
บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อบรมวินัยจราจรหนึ่งครั้งนะคะ
ส่วนข้อหาขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย

แต่ว่ารับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง
เหลือปรับห้าร้อยบาท
รวมแล้วก็ปรับไป หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท
โทษจำคุกก็รอลงอาญาเอาไว้ก่อน